มาถึงอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
ค่ะ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยเจอกับตัวเรื่องนี้
นะแต่ก็เห็นมาเยอะโดยเฉพาะคลิปเคลิบตามโซเชียล
มีข่าวแบบนี้เยอะค่ะ ยืนจองที่จอดรถ
ใช่ค่ะ ตัวเองเนี่ยยืนจองนะเดี๋ยวพวกจะมาห้ามคนอื่นจอด
ตลาดรังสิตที่ปฐุมธานี ดูคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
จองที่ได้เหรอ ถ่ายเลย เอาดิ กูไม่ถ่ายหรอกไม่ปัญญาอ่อนหรอก
ไม่ได้ด่า แล้วยืนจองที่ ยืนจองที่
เหรอ ใช่ถ้าเดี๋ยวรถไปยัง แล้วไม่

อะ แล้วน้องกูกูตามให้ผิดอะไร ได้ก่อนลงลงลงกูก็ได้ เอาเอากูไม่ให้เลงลงตรงด่ากูก่อน ผิดดิ
จองที่ก่อนอะ แล้วมึงด่ากูทำไม ตรงไหน มันผิดอะ

นี่ฮะ คือถ้าไม่นับเรื่องการด่ากันเนี่ยคำถามคือยืนจองที่แบบนี้ผิดไหม
เราถามนักกฎหมายถามทนายความมาให้นะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
บอกว่ามายืนจองที่จอดรถทั้งที่ยังมาไม่ถึงก็ได้เหรอ
แถมยังด่าคนอื่นอีก ทำอะไรได้บ้างกับคนแบบนี้
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไปที่สพประตูน้ำจุลาลงกรปฐุมธานีด้วย
เพราะว่าเจ้าของคลิปที่อยู่ในรถเนี่ยเขาไปลงบันทึกประจำวัน
เนื่องจากตัวเขาถูกคนที่ยืนจองที่จอดรถพูดจาข่มขู่
แล้วก็เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ก็ไปกับแฟนสาวจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารในตลาดรังสิต
ขับรถวนหาที่จอดตามปกติไปเจอข้างร้านอาหารว่างอยู่ที่นึง ค่ะ
พอจะขับเข้าไปจอดมีคนมายืนขวางบอกว่าจอดไม่ได้
เพราะจองไว้ให้น้องเดี๋ยวน้องจะมากินข้าว
ผมก็จะมากินเหมือนกันผมมาก่อนอะพี่พี่จองได้ยังไงอะไรอย่างเงี้
เขาก็แบบเฮ้ยทำไมจะจองไม่ได้ก็น้องน้องจะกินอะ
เขาก็กินอยู่นี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเถียงกัน
ประมาณนี้นิดหน่อยครับไม่มีคำหยาบแล้วพอผมก็ตัดสินใจ
ไม่จอดก็ได้ตรงนี้ก็เลยหันไปบ่นกับแฟนตอนขับรถออกมา
แบบโคตรเฮียเลยแต่เขาคงได้ยินเพราะผมยังไม่ได้ปิดกระจก
มึงด่าอะไรรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับเราด้วย
มีแฟนอยู่ด้วยแล้วก็มันมันไม่คุ้มที่จะไปแลกกับอะไรแบบ
เราก็พยายามตามอีกฝั่งหนึ่งแต่ไม่เจอนะฮะอยากจะ
แจ้งเพิ่มเติมอะไรยังไงก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ
จะได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแต่พื้นที่เกิดเหตุคือตรงนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับตลาดรังสิตนะครับคือจะเห็นว่ารถก็จอดเต็มอะ
ทางเท้าสองฝั่ง บางร้านค้าจะมีป้ายกั้นเอาไว้
เขาเห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วยตอนเย็นเขาบอกทั้งสองฝั่งก็

ก่อนที่คนที่ถ่ายคลิปคนที่ขับรถเนี่ยก็จะขับออกไป

คือแถวนี้เนี่ย จะจอดตรงไหนก็ได้ทุกที่
ยกเว้นเวลาที่ร้านค้าในตลาดรังสิตเปิดบางร้านเนี่ย

สงวนที่ให้กับลูกค้าของร้านเขาเท่านั้น
ครับจอดได้หมดโดยส่วนตัวผมว่ามันไม่ควรอะ คือใครมาก็ก็จอดไปมันไม่เห็นจะต้องมาทะเลาะกันเรื่องที่มันไร้สาระแบบนี้เลย
ที่ว่างตรงอื่นก็มีจอดเยอะแยะก็ไปจอดตรงอื่นก็ได้แต่ว่าต่างคนต่างก็ต่างมุมมองอะเนอะ

จะขับออกมาแล้วก็มาจอดที่ที่มันว่าง
ส่วนคำถามที่ว่ายืนจองที่จอดรถแบบนี้ผิดไหม

ข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกกับเรานะครับบอกว่าการยืนจองที่จอดรถเนี่ย
คือถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลอันนั้นเป็นสิทธิอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นที่สาธารณะคือความจริงมันก็ไม่ได้ผิดนะ

แต่มันจะเสียมารยาททางสังคมไงใช่ไหม
บอกว่าไม่ผิดกฎหมายแต่เป็นเรื่องของมารยาททางสังคม
เพราะว่าแหมมันก็ถ้าจะคุณจะบอกว่าผมมีสิทธิ์ยืน
ผมจะยืนอันนี้ก็ยืนได้แหละใช่ไหม
ใครจะไปว่าอะไรแต่ว่ายืนแล้วบอกเขาว่า
ไม่ได้จอดไม่ได้ครับไปไปเดี๋ยวเพื่อนผมจะมาจอด
คืออย่างนี้มารยาททางสังคมอย่างนี้อันนี้มันต้องเคารพกัน
ทนายรณรงค์ก็พูดถูกนะคือไม่ต้องมาถามเราว่าผิดกฎหมายข้อไหน
แต่เรื่องมารยาททางสังคมนี้สิมันเป็นเรื่องสำคัญมากจริงนะคะ